เช่นกันเด็กเล่นซ่อนหากัน
แล้วไปเหมือนกับไปซ่อนอยู่ตรงต้นไม้ค่ะ
พอเพื่อนที่เล่นด้วยกันออกมาก็จะออกมาจ้าเอ
ปรากฏว่ามีจังหวะที่แลบลิ้นอะ
แล้วงูบนต้นไม้เนี่ยมันฉกลิ้นน้องพอดี
นี่ก็เป็นเหตุการณ์แบบเสี้ยวนาทีที่เกิดขึ้นได้
แล้วก็เป็นอันตรายด้วยเช่นเดียวกันตอนนี้เนี่ย
น้องที่ประสบเหตุยังนอนรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียูนะคะ
คือต้องขอบคุณครอบครัวของน้องที่โพสต์

เขาโพสต์อยู่ในกลุ่มงูไทยนะคะ
ก็ได้สรุปใจความประมาณว่า

ออกไปหารายได้เสริมที่ร้านอาหารกับคุณป้านะคะ

จังหวะที่คือน้องเนี่ยกำลังเล่นซ่อนแอบอยู่กับน้องชาย
ตรงพุ่มไม้ก็เหมือนกับเวลาอีกฝ่ายนึงมา

หางไหม้ที่มันอยู่ตรงต้นไม้เนี่ยมันโผล่มา แล้วมันก็ฉกตรงลิ้นพอดิบพอดี คือพอฉกลิ้นปุ๊บเนี่ยเด็กก็ไม่รู้จะทำยังไงคือมันอยู่ในปากอะนะคะ ครับ
เลยเป็นความที่เขาต้องกลืนพิษงูเข้าไปแล้วตอนนี้ก็ส่งผลให้น้องคอบวมลิ้นบวมหายใจเองไม่ได้คุณหมอต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะคะ
คุณแม่บอกวันที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นวันเกิดน้องครบ สิบเอ็ด ขวบพอดิบพอดีด้วย แต่ตอนนี้ยังใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่นะคะ เพราะว่าหลอดลมบวมอักเสบนะคะ หน้าอกก็บวม คุณหมอบอกว่าคืออาการยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ ครับ
ถึงแม้ว่าพิษงูจะไม่มีแล้วงูมันตายแล้วแต่ว่ามันยังค้างอยู่ในร่างกายก็ยังต้องรอดูอาการของน้องฮออยู่ค่ะ
น้องสองคนเขาก็วิ่งเล่นกันอย่างนี้ปกติอยู่แล้ว วิ่งกันปกติอย่างนี้อยู่แล้วแล้ว
ไม้ไงแต่ทีนี้งูเขียวกลางคืนนะคะมันไม่มีใครเห็นค่ะว่าเป็นงูหรืออะไรเพราะว่างูเขียวมันก็สีเขียวอยู่แล้วเนาะ ใช่แล้วทีนี้มันพอเวลาแล้วแล้วคนพี่เขาก็เลยจ๊ะเอ๋แล้วแบบแลบลิ้นให้น้องแบบแม่ที่อยู่นี่อะไรเงี้ย งูมันก็เลยฉก อืม
มันมีมีข่าวบางช่องเขาก็เอาไปลงโดยที่ไม่ได้ถามเราเลย แล้วก็ไปลงในทางเสียหายอะ ว่าลูกเราไปเล่นว่าลูกเราไปเล่นกับงูแล้วเขาก็เลยแบบ เน้นแบบ ต่างว่าลูกเราสม ค่ะ อ๋อ
เนี่ยค่ะแล้วคืองูเหี่ยวหางงูเขียวหางไหม้เนี่ย
คือพิษอันตรายมากด้วยนะคะมีพิษกับระบบเลือด
จะทำให้จุดที่ถูกฉกบวมและพิษก็จะตกค้างในร่างกาย
ประมาณสามวันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาโดนงูกัดเนี่ย
คือเมื่อก่อนเราจะถูกสอนว่าให้ขันชะเนาะใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาบอกว่า
ให้ล้างด้วยน้ำสะอาดนะตรงที่ถูกฉกเนี่ยถ้ามีเครื่องประดับอะไรให้ถอดออก
แล้วขยับส่วนที่ถูกกัดต้องขยับให้น้อยที่สุดห้ามไปกรีดหรือห้ามไปดูดพิษออกจากแผล
หาหมอให้เร็วที่สุดสำคัญคืองูเนี่ยถ่ายรูปไว้หรือจับตัวไว้
ก็จะได้รู้ว่ามันเป็นงูอะไรอันนี้จะช่วยในการวินิจฉัยในการรักษาได้สำคัญมากๆนะคะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยไปคุยกับคุณหมอวีรศักดิ์จรัสชัยศรีแพทย์นิติเวชศาสตร์
มันมันพบเห็นได้ยากจริงนะคะคือจังหวะน้องแบบแลบลิ้นหลอกเพื่อน

ตอนนี้ก็เลยต้องรักษาตามอาการแต่ถ้าไม่มีอะไรแทรกซ้อนเนี่ย
อาการของน้องจะค่อยดีขึ้นตามลำดับค่ะ
ของงูเขียวหางไหม้เนี่ยเป็นพิษที่มีผลต่อระบบเลือด

งูเขียวฉกเนี่ยมันก็จะเกิดอาการบวมแล้วก็ปวด

ก็จะมีเลือดออกบริเวณอวัยวะที่ถูกกัด
หรือว่าตามอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย
ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นมีอันตรายต่อร่างกาย

ซึ่งเป็นส่วนที่เมื่อโดนแล้ว
มันจะเกิดบวมแล้วก็ปวด
นะครับแล้วมันก็ใกล้กับทางเดินหายใจ

มันก็อาจจะไปปิดกั้นทางเดินหายใจไปด้วย
ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องนอนโรงพยาบาล

สุดท้ายเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
นะครับอาการพวกนี้ก็จะดีขึ้นนะครับตามลำดับ อืม ค่ะค่ะ ก็ขอให้น้องอาการปลอดภัยหายอืมนะครับอันตรายมากนะนะ ครับ